ที่ฉะเชิงเซามีช้างป่าที่ชื่อว่าพังชาตรี
มันเกิดอาการตกมันอารวาส
ชาวบ้านต้องไปตามเจ้าหน้าที่มาช่วยผลักดันมันครับ

เห็นมันมีอะไรมีงวงมีงวงเหมือนกัน

เอ๊ะเพื่อนทำไมเพื่อนตัวสีเหลือง

ไอ้มันไม่ใช่ช้างมันเป็นแบ็ค

โอ้เข้าใจผิด
แต่นี่นี่คือเหตุการณ์ที่น่ากลัวนะ
ช้างมันตกมันนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ที่พื้นที่สวนป่าลาดกระทิงอำเภอสนามชายเขต
จังหวัดฉะเชิงเซาช่วงบ่ายของวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมา

เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาส่งมันบินขึ้นไป
เพื่อไปสังเกตการณ์อาการของเจ้าช้างตัวนี้

มันโตเต็มวัยอายุสิบปีแล้ว
ใครไอ้ช้างเหลือง มาจากไหน พื้นที่ตรงนี้มันคือที่ของฉัน ก็เลยจัดเขาให้เต็มเหนียวอย่างนี้นึกว่าช้างด้วยกัน มาโถเอ้ยนี่เขาบอกว่าเรื่องของเรื่องคนงานเขากำลังทำการตัดไม้อยู่ อืม เอออะ อ่า ชวนเล่นซะ

เขาบอกว่าหนีไม่ทันต้องอยู่ในนั้นนะ

อันนี้เหตุการณ์ระทึกจริงนะครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

พร้อมด้วยชุดอาสาสมัครเฝ้าระวังช้างป่า

ชาวบ้านมากันเพียบดีต้องมาคอยเฝ้าระวังแล้วก็มาช่วยนะ
เพื่อจะผลักดันเจ้าพังชาตรีออกจากพื้นที่ตรงนี้ให้ได้
และต้องไปช่วยเหลือคนที่เขาอยู่ในรถแบ็คโฮคันนั้นไงครับ

ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยิ่งโมโหไปกันใหญ่

พังชาตรีอาการมันเหมือนคลายลง

แล้วสักพักมันก็เดินกลับเข้าป่าไป

บางคนเห็นบางภาพว่าเออมันน่ารัก
มาขอกินอาหารจากคนที่ขับรถสัญจรผ่านไปผ่าน
มาไอ้น่ารักแบบนั้นมันก็มี
แต่เวลามันโมโหร้ายขึ้นมาทีนี่แบ็คโฮยังเอาไม่อยู่เลย
ป่าน้องเห็นไหมแบ็คโฮก็เป็นเพื่อนจ้ะ
มาจากไหนไอ้เหลืองมาจากไหน